ดวงกับสามราศีครับ
หมอไก่เขาให้ข้อมูลเรามา เราก็มานำมากระจายต่อแล้วกันราศีแรกราศีเมษฮะ มาเลย
ราศีเมษเป็นยังไงเขาบอกว่าราบรื่นและประสบความสำเร็จตามที่ใจปรารถนานั่นคือหน้าที่การงานนะครับ
ส่วนการเงินเขาบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นในอนาคต
ความรักเป็นไงราศีเมษคนมีคู่ความรักแปรเปลี่ยนจากคนรักกลายเป็นเพื่อนที่รู้ใจ
เศร้าซะแล้วส่วนคนโสดจะพบรักกับคนที่ไม่อยู่ในสายตา
เอาละเอาละการงงการงานได้รับผิดชอบงานสำคัญเพราะความสามารถการเงินจะหมดเงินไปซื้อความสุข
ส่วนคนมีคู่ก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนรักของคนส่วนยังมีความรัก
อ๋อมันเป็นราศีพฤษภวันนี้ผมงงอะไรครับเนี่ย

นี่ราศีพฤศพก็คือเมื่อกี้ที่คุณชนะเล่าไป
ใช่แล้ว ราศีที่ฉันนะอ่านดี

มาค่ะต่อกันที่ราศีเมทุนค่ะ
เครียดเพราะว่าต้องทำงานภายใต้ความกดดันนะคะ
ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยเริ่มมั่นคงมากขึ้นเพราะว่ามีรายได้หลายทาง
ส่วนเรื่องความรักค่ะคนมีคู่ทำมาหากินเลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลกันเท่าไหร่
โสดนะคะได้พบคนดีแต่ถ้าหากเลือกมากอาจจะโสดต่อไป
มาต่อกันที่ราศีกรกฎกันบ้าง
การงานความสำเร็จมาจากการสนับสนุนของคนรอบข้าง
การเงินนะคะควรลงทุนระยะยาวจะดีกว่าการลงทุนระยะสั้น
ส่วนความรักค่ะคนมีคู่แม้จะไม่มีเวลาให้กันแต่ยังรักกันดี
คนโสดเอ้าโสดต่อไปก่อน
เออเอามาดูราศีสิงศ์กันบ้างนะจ๊ะ
เรื่องของการงานเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักเลยเพราะว่ามีงานให้มารับผิดชอบเยอะขึ้น

การเงินมีเกณฑ์ถูกเอารัฐเอาเปรียบจากเรื่องการเงินดังนั้นให้ตรวจสอบดีรอบครอบด้วยนะคะ
ความรักคนมีคู่คนรักจะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี
ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนดีอาจจะดูไม่โดดเด่นแต่เขารักคุณจริงนะ

ส่วนคนที่เกิดราศีกันค่ะเรื่องการงานบอกเลยว่าทำงานหนักเอาไว้เลยค่ะ
เป็นการทำงานหนักเพื่ออนาคตและแนะนำว่าควรทำบุญเพื่อเสริมดวงด้วยนะ
ส่วนการเงินค่ะสร้างรายได้เพิ่มจากความสามารถพิเศษเป็นสิ่งที่คุณทำได้ขอให้ใส่ไปเต็มที่เลย
และความรักคนที่มีคู่ยังไม่ทิ้งกันไปไหน
ส่วนคนโสดยังไม่พร้อมที่จะรักใคร

จ้ะส่วนอีกหกราศีที่เหลือเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะ